สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ
ใช่ครับเช่นเคยใครที่ชอบอะไรที่พับได้นี่เลยฮะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ แอดไลน์มาเลยครับที่ไลน์แอดไทยรัฐ
แล้วก็ตอบคำถามให้เราหน่อยว่าคุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนที่สุด
แล้วก็เพราะอะไรนะอย่าลืมหลังคำถามหลังคำตอบเนี่ย
แฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยเดี๋ยวเราประกาศนู่นเลยปีหน้า
เฮ้ย นานไปไหม ศุกร์หน้าแล้วกัน นานไป นานไป
เออให้เวลาตอบกันยาวสองสัปดาห์นะคะ
แล้วศุกร์มาลุ้นกันว่าคุณจะมีความสุขจากการได้รับของรางวัลไหม
จริงก็ถามแบบไม่ยากเลยนะคะฤดูที่ชอบมันก็มีร้อนร้อนมากร้อนร้อน
คุณไปนับฤดูยังไง ก็ตามสภาพไง ลืมไปก่อน ไม่มีฝนกับหนาวเหรอ
แล้วแต่ละกันส่งกันมานะครับ ค่ะแต่พูดถึงหน้าฝนช่วงนี้ก็ฝนเยอะจริงๆหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบเนาะ
ตกหนักจนถึงกระทั่งว่าน้ำท่วมหลายพื้นที่อย่างอายุทยาหรือพื้นที่บางจังหวัดในภาคกลาง
อุบลราชธานีแต่ว่าบ้านไหนก็ตามที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ทางรัฐบาลเขาก็มีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาอยู่นะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดดูว่าเขามีมาตรการช่วยเหลือเราอย่างไรกันบ้างนะคะ
จากที่ทางนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการประชุมแล้วก็มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมแผนในการดูแลฟื้นฟูเยียวยาพื้นที่น้ำท่วม
แล้วก็เคาะงบประมาณออกมาแล้วนะคะประมาณสัก สองหมื่นสามพัน ล้านบาทเนี่ยเตรียมงบส่วนนี้เอาไว้ดูแลเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม
งบส่วนนี้ค่ะจะเริ่มมาดำเนินการช่วยเหลือประชาชนทันทีที่น้ำลดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็เร่งช่วยเหลือประชาชนให้ทั่วถึงด้วย
เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็สบายออกสบายใจขึ้นมาประมาณนึงความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนะแต่เรื่องของสภาพอากาศที่หลายคนเป็นห่วงเป็นกังวลว่าเอ๊ะมันจะยังมีตกอีกหรือเปล่ามันจะมีพายุอีกหรือไม่ตอนนี้เนี่ยต้องเช็คกันหน่อยนะคะโดยในช่วงวันสองวันนี้นะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกล

คลุมประเทศไทยตอนบนก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะได้รับสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนนะคะภาคใต้เองก็จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้ระมัดระวังเตรียมการให้ดีพื้นที่ไหนยังไม่ท่วมแล้วมันมีแหล่งรับน้ำหรือว่าพื้นที่ระบายน้ำก็ขอให้เตรียมจัดการล่วงหน้าแต่ ว่าถ้าใช่ พื้นที่ไหนได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องขนเข้าของขึ้นไป สู่ที่สูงหรือว่าเตรียมไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะ คะ อืม อืม ซึ่ง หลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบแล้ว
ก็คือน้ำท่วมถูกไหมทางกรมควบคุมโรคเขาก็ออกมาฝากเตือนนะครับพื้นที่ไหนที่น้ำท่วมแล้วประชาชนต้องเดินลุยน้ำบ่อยๆอันนี้ต้องระวังก็มี วิธีมาแนะนำกันด้วยครับ ที่ต้องบอกกันว่าเป็นห่วงกันแต่ผมเชื่อว่าหลายคนนะก็รู้อยู่แล้ว วิธีในการจัดการกับน้ำท่วมนะครับคือทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาแนะนำให้ประชาครับ ใช่ค่ะ ครับชนเพิ่มความระมัดระวังไม่ขับยานพาหนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนที่มันมีน้ำท่วมสูงนั่นเอง ไอ้ประมาณนี้ถ้าจำเป็น ครับ
กะเอาแล้วกันนะ ถูกต้องครับคุณชิสาคุณจูด้งฮะกะเอาฮะกะยังไงก็คือดูที่ขอบฟุตบาท
ดูที่ขอบฟุตบาทหรือว่าล้อรถของคันข้างหน้าหรือคันที่อยู่ข้าง
ว่ามันไปถึงระดับไหนแล้วบางคนขับรถเก๋งคันเล็กไม่ได้ใหญ่
แต่ขับตามสิบล้อเห็นสิบล้อฝ่าไปได้ก็คิดว่าฉันฝ่าไปได้
คุณต้องดูขนาดด้วยนะไม่ใช่อยู่เห็นเขาไปได้เราจะไปได้
อันนี้ต้องระวังกันด้วย ถ้าหากว่าน้ำท่วมแล้วเอ๊ะมันไม่ได้ท่วมหนัก ค่ะ
มันเป็นลักษณะว่ามีสองเลนแต่เลนหนึ่งมันท่วมอีกเลนหนึ่งไม่ท่วม
ก็แนะนำให้ขยับไปยังเลนที่มันไม่ท่วมจะดีกว่า
เพื่อเป็นการขับรถขับมอเตอร์ไซค์ที่มันไม่เหยียบน้ำจนกระเด็นใส่คนอื่นด้วยนะครับ
อันนี้ต้องเช็คกันด้วยขณะเดียวกันสิ่งสำคัญที่สุดชะลอความเร็ว
อันนี้สำคัญมากไม่ว่าน้ำมันจะท่วมหรือไม่ท่วม แต่ถ้าหากว่ามันมีฝนตกลงมาแล้ว ค่ะ
แล้วก็ชะลอความเร็วได้ดีที่สุดนะครับอะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
เรื่องของการที่ว่าถ้าเราขับรถ แล้วไปเจอกับน้ำที่มันท่วมสูงล่ะ ทำยังไงกันดี อืม ค่ะ
มีวิธีมาแนะนำอย่างสองกรณีเนี่ยนะครับก็คือถ้าหากว่ารถมันปักหัวลงไปหรือท่วมบางจุด
มันไม่ได้ท่วมทั้งคัน ทำยัง ไงดี ควบคุมสติตัวเอง ปลดเข็มขัดนิรภัยกำลังจะ ท่วม ค่ะ เออ
แล้วดูซิว่าประตูมันล็อกหรือว่ามันปลดล็อกแล้วหรือยังปลดล็อกได้รีบปลดล็อกเลยนะฮะ
หรือไม่ก็หมุนกระจกลงเดี๋ยวนี้ยังหมุนอยู่ไหม เออเดี๋ยวนี้เป็นไฟฟ้าแล้ว
เออเพราะฉะนั้นนะครับรีบเอาลงก่อนที่มันจะช็อตค่ะอะแล้วถ้าเป็นระบบไฟฟ้าอย่างที่ผมบอก
แล้วถ้าเกิดกระจกอัตโนมัติไม่ทำงานหาของแข็งมาทุบมาทุบให้กระจกมันแตก
จำได้ไหมการที่จะทุบให้มันแตกต้องทำยังไง เอ้านี่ไงไอ้ที่ว่าเป็นเบาะที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ทำไงฮะ
ที่เป็นที่รองหัวหนุนหัวของคนขับด้านหน้าเขาบอกว่ามีวิธีนะก็คือเอามันออกมาดึงมันออกมา
มันจะเป็นเหล็กซี่ตรงอย่างนี้แล้วคุณแทงลงไปแทงลงไปให้มันถูกจุดนะ ตรงขอบแนวกระจก
มันจะงัดประตูออกมาได้ไอ้งัดกระจกออกมาได้ อีกกรณีไปดูกันหน่อยถ้าเกิดว่า รถมันท่วมลงไปแล้วทั้งคันล่ะ โอ้
อันนี้เปิดประตูไม่ได้แล้ว เปิดไม่ได้แล้วทุบกระจกก็ไม่ได้แล้ว ยังไม่ควรรีบทุบกระจกนะใจเย็นๆก่อน
เขาบอกว่าถ้ามันท่วมลักษณะแบบนี้แต่ว่าน้ำมันเข้ามามันไม่ถึงขั้นว่าน้ำเข้าไปในตัวรถจนโอ้โหถึงขั้นหลังคารถเนี่ย
ก็พยายามเอาหัวขึ้นมาก่อนเพื่อหายใจให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเปิดประตูรถหรือว่าเคาะเอาเปิดกระจกออกมาให้ได้
นะถ้าออกมาได้รีบทำตัวลอยน้ำขึ้นมาแต่ไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยเข้าใจอยู่มัน อันตรายมากๆแล้วไม่ อยากให้ใครเกิดขึ้น โอ้โฮ ใช่
กับเหตุการณ์แบบนี้เพราะน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันท่วมสูงแล้วรถมันจมลงไปทั้งคันโอ้โหอันนี้อันตรายจริง จริง

ถูกค่ะก็หลีกเลี่ยงแล้วกันสถานการณ์คับขันแบบนี้นะคะ
เรามานำเสนอกันเพื่อเป็นคำชี้แนะเล็กน้อยนะครับใช่ค่ะ

ใช่ครับไปดูเรื่องนี้โอ้โหคนรอบตัวผมก็พูดนะ
ปรากฏว่าเหมือนกับกดเงินออกมาได้

แต่ว่าต้องฟังก่อนว่าจริงแล้วเป็นข่าวจริงหรือมั่ว

คุณนี่ก็เอะอาจจะเสียบจะเสียบอย่างเดียวเลย

แต่ว่าจากกรณีนี้เนี่ยมีการโฆษณาชวนเชื่อฮะ
จะได้เงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะ
ไปกดวันที่สิบสามเอ้ยข่าวนี้มันจริงหรือเปล่า
ทางธนาคารกรุงไทยเขาตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็ชี้แจงแล้วว่าข้อมูลนี้เป็นเท็จนะครับ
เลยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์นะครับ

เวลาเราเจอข่าวอย่างนี้เราต้องคิดก่อนนะ
อย่างแรกมันจะดูดบัตรเราเข้าไปไหม
ถูก แล้วต่อให้ดูดเข้าไป ในบัตรประชาชนมันจะมีตังค์เหรอ ใช้สำหรับกด
ต้องคิดนะเวลาเราดูข่าวพวกนี้เราต้องคิดตาม
บางทีไม่ต้องมาบอกหรอกว่าข่าวจริงข่าวปลอม
พอเราคิดตามแล้วเราก็จะนึกออกแล้วว่าว้ายมันเป็นไปได้เหรอถูกไหม

ใช่อย่างที่คุณชนะบอกถ้าตั้งสตินิดนึงก็จะ รู้ว่า ใช่ไหม อย่างมีคนมาบอกเฮ้ยคุณชนะใบขับขี่คุณถ้าเสียบไปใน เอ ที เอ็ม แล้วได้
มันก็มาในหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะสาว
บางทีขับรถมาคนเดียวเนี่ยมีคนตาม
และที่สำคัญมันไม่ใช่ตามแล้วแบบว่าแยกย้ายไปนะ

ไปบอกรปภว่าตามผู้หญิงคนนี้มาก็มีเหตุการณ์มันเป็นยังไง

โพสต์คลิปนี้คือภาพวงจรปิดที่รถเก่งคันนั้น

ซึ่งเขาเป็นเจ้าของในห้องในคอนโดแห่งนี้
อีกคันนึงเนี่ยเขาไม่มีคีย์การ์ดหรือว่าไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ
เราก็เห็นว่าอะมีผู้ชายลงมาจากรถ
จากนั้นไปดูภาพอีก อีกภาพหนึ่ง

เราจะเห็นว่ามีผู้ชายเดินมาหารอปภ.

ซึ่งเหมือนลักษณะบอกว่าช่วยเปิดประตูทางเข้า

ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขานำคลิปมาโพสต์แล้วก็บอกว่า

เคยมีผู้ชายสามคนตามเรามา

แต่เขาก็ชื่นชมระบบความปลอดภัยของคอนโดค่อนข้างเซฟ

ก็คือคนแปลกหน้าเข้าไปไม่ได้
ซึ่งไปถามรอปภถามนิติดูสิว่าผู้ชายคนนี้เขา
พูดว่าอะไร เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยผู้ชายสามคนเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น เปิดประตูให้หน่อยได้ไหม เออซึ่งในความเป็นจริงผู้หญิงบอกไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกันเลย ครับ อะอ้าว จะเข้าไปหา โอ้
โอ้ฟังแบบนี้แล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ

แปลกหน้าที่ไหนมาทักว่าเป็นเพื่อนกันแล้วจะตามมาแบบนี้
แล้วมากันตั้งสามคนมากันกลางวันอย่างนี้ด้วย

แล้วดู การขับรถตามถ้าเห็นในคลิปแรกอะ นะ

เพราะฉะนั้นหลายคนพอเห็นคลิปนี้เนี่ย

ใช่ค่ะหลายคนเขาก็เป็นห่วงเป็นใยว่า
เอ๊ะความปลอดภัยมีหรือเปล่า

บางคนนะ คนในเน็ตนะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อืม
เอ๊ะมันเป็นเรื่องของการติดตามทวงหนี้หรือเปล่า
ทวงอย่างนี้เลยมันก็ถือว่าคุกคามเหมือนกัน
หรือเป็นพวกที่จะมาตามยึดรถ

ค่ะ แต่ถึงขั้นลงมาพูดคุยกับรอปภ.

มันก็เกินไปเอาพูดเถอะนะคะ
แต่ชาวเน็ตบางคนบอกให้ไปแจ้งตำรวจสิ
เธอบอกว่าไปแจ้งแล้ว
แต่สิ่งที่ตำรวจบอกกับเธอก็คือว่า

มันยังไม่มีเหตุการณ์เป็นความรุนแรงเกิดขึ้น
ทั้งที่เธอบอกว่าเธออยู่ในสถานการณ์ที่ถูกคุกคาม

ฟังแล้วมันก็ถ้าในมุมของผู้หญิงเขานะ
มันก็ต้องรู้สึกว่าต้องรอให้เกิดก่อนเหรอ

ก็มองในมุมของชาวเน็ตที่เขามองอีกมุมล่ะ
ว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า

ขับรถไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
มาตามติดคดีนี้หน่อยเราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มีคุณยายท่านหนึ่งที่โดนกระชากสร้อย
จนเธอนั้นล้มและได้รับบาดเจ็บ
เรื่องนี้โอ้โหใครได้ดูคลิปนั้นแล้วก็รู้สึกเห็นใจคุณยายมาก

ไปไม่กี่วันตอนนี้คุณตำรวจจับคนร้ายได้แล้วครับ
คุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์นั้นหน่อย
เหตุมันเกิดช่วงประมาณสักบ่ายสามครึ่งวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คนร้ายลงมาแล้วแล้วไปกระชากสร้อย
ของคุณยายสัญญายกเชื้อ
คุณยายล้มลงไปอย่างนั้นเลยนะได้รับบาดเจ็บด้วย
คนร้ายก็ได้สร้อยไปหนีไป
เหตุมันเกิดแถวตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
คนร้ายได้สร้อยไปสองบาทจำนวนหนึ่งเส้น
ก็ตีตีเป็นราคาก็สักประมาณหมื่นห้า

โอ้มีเหรียญกลมหลวงปู่ทวดด้านหลัง
หลวงปู่ทิมจำนวนหนึ่งเหรียญ ค่าเช่าบูชา ห้าพัน บาท
แล้วก็มีหลวงพ่อไพรนิรันดิ์วัดแหลมทรายอีกหนึ่งองค์
นี่ราคาเช่าบูชาก็ห้าพันบาท
แล้วก็หลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งองค์ห้าร้อยบาท
รวมทรัพย์สินนะที่ได้ไปรวมทั้งหมดก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
อะอย่างที่บอกครับคุณตำรวจทำงานเร็วนะฮะ
ผ่านไปหนึ่งวันตอนนี้จับได้แล้วนะครับ
ตำรวจสภท้ายเหมืองครับจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
คือนายคนนี้นี่โอ้โห
นายมงคลปรีชดาอายุสามสิบหกปี
เป็นอดีตเชฟโรงแรมห้าดาวหลายแห่งนะ
ทำงานอยู่แถวเขาหลักจังหวัดพังงานแล้วก็ภูเก็ต
จับได้ฮะพร้อมของกลางก็คือรถมอเตอร์ไซค์
ฮอนด้าเวฟร้อยสีบรอนทะเบียนกไก่จอจานวแหวนสามศูนย์หนึ่ง
คันที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ
เสื้อผ้ากางเกงก็มีไอ้วันที่ก่อเหตุเหมือนกัน
เรียกได้ว่าจับได้ครบเลยนะครับ
แล้วก็ได้ของกลางมาอย่างพระเครื่องสามองค์
แต่ไอ้สิ่งที่ไม่มีหายไปเรียบร้อยแล้วก็คือ
สร้อย สร้อยเอาไปขายแล้ว ขายไปราคาหมื่นสี่ เออ ขายไปหมื่นสี่ ทาง้ ร้านที่รับไปบอกไปหลอมแล้ว แต่ไม่รู้เหมือนกันยังต้องไปจับอีท่าไหนอะไรยังไง แต่คนร้ายบอกแบบนี้ว่าเอาไปหลอมแล้วอ้าว อุ้ยเดี๋ยวนะทองสองบาทขาย หมื่นสี่เหรอ โอ อ้าว โ ห
อุ้ยละลายไปแล้ว นายมงคลคนร้ายนะครับยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงเพราะว่าเครียดตกงานมาเป็นปีมีหนี้สินกว่าแสนบาทช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาไปสมัครงานไว้แล้วที่โรงแรมแห่ง
แล้วทางโรงแรมบอกให้ไปตรวจสุขภาพ

มาใช้ในการประกอบกับการสมัครงาน โอ้โห
แต่ตัวนายคนนี้บอกไม่มีเงินไปตรวจร่างกาย
เครียดไม่รู้ทำยังไงเห็นคุณยายนั่งอยู่
ก็เลยไปก่อเหตุกระชากสร้อยของคุณยายซะ
ไม่ต้องได้งานแล้วอย่างนี้ ได้เข้าคุกแทน
นั่นไงล่ะครับคุณยายสัญญาคนผู้เสียหายมาแล้วเห็นไหม
ต้องมีคนคอยประคองมานะคุณยายโอ้ยน่าสงสาร
อะพามาที่สพนะฮะที่โรงพักที่นี่นะครับ
แล้วเมื่อคุณยายรู้ว่าจับได้แล้วแล้วก็ดีใจด้วย
คุณยายบอกดีใจที่สุดเลยนะไม่ใช่ว่าจับคนร้ายได้อย่างเดียว
ดีใจที่ได้พระเครื่องสามองค์กลับมาด้วย ไปลองฟังเสียงของคุณยายหน่อยครับ ดีใจมากเลยค่ะ เช่นผลอยู่ทุกวันนี้หวายได้กลับไปโลกโลก อืม ดีใจที่ได้พระคืน ส่วนซอยอะครับ ค่ะ
เขากระชากกันอย่างเจ็บอยู่เลยไหมครับ ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ไม่เจ็บไม่นั่นอะไรเลย อืมแต่เห็นในคลิปนี้ เหมือน น่ากลัว จัง เนี่ยบุญหลวงพ่อจะจะแควนก้อยทุกวันทุกคืนนี่แหละ โอ้บอกบุญหลวงพ่อ ยังเจ็บอยู่ไหมต้องคอไม่ ไม่เจ็บ แล้ว แล้วสร้อยยังไงอืมแล้วแต่ ค่ะ ไม่ เจ็บ แล้วค่ะแล้วแต่ ได้คืนก็ดีแต่ว่าคุณยายก็รู้สึกว่าอยากจะได้พระคืนครับ
ครับจากเหตุกระชากสร้อยไปดูเหตุนี้ครับโจรสองแม่ลูกอ่อนก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ตำรวจเนี่ยจับได้นะ
แต่ว่าพอไปถึงโรงพักมีปากเสียงกับผู้เสียหายจนทำให้ตบกันกลางโรงพักแบบนี้ครับ
โอ้โห เอาไม่ว่าจะโกรธกันยังไงความรุนแรงมันก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาหรอกนะ
ใช่ฮะอันนี้เป็นบรรยากาศที่อันนี้ผู้เสียหายนะเสื้อเขียวเขาออกมาว่าเนี่ยป้ารู้ไหมว่าในโทรศัพท์หนูมีอะไรบ้าง

แต่ว่านี่ฮะตำรวจสภท่าเรือที่จังหวัดกาญจนบุรี
เขาก็เลยต้องเข้ามาช่วยกันแยกทั้งสองฝ่ายจากเหตุชุลมุนวุ่นวายนี้ฮะ
คือผู้เสียหายเนี่ย ผู้เสียหายครับเดินทางมาชี้ตัว
นางสาวสุจิกาบุญมีอายุสิบเก้าปี
และนางสาววิมลบุญมีอายุสามสิบแปดปี
ผู้ต้องหาที่ขโมยโทรศัพท์ไปนะครับ
แต่หลังจากที่ผู้เสียหายผู้หญิงเสื้อเขียวนะฮะ

ผู้ชายคนนี้เป็นเหมือนตัวแทนพระที่ถูกขโมยโทรศัพท์นะฮะ
ก็ไปชี้ตัวแล้วก็เดินออกมาจากห้องสอบสวน
แต่ดันไปเจอกับแม่ผู้ก่อเหตุนั่งรออยู่
ก็เลยปะทะคารมกันอย่างที่เราเห็นแล้วก็เข้าไปตบกันนะครับ
ส่วนที่มาของเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากผู้เสียหายหลายรายนะ
ถูกคนร้ายเนี่ยฉกโทรศัพท์มือถือแล้วก็หลบหนีไปครับ
ชุดสืบสวนจึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
นี่ฮะไล่ดูนี่เขาก็ไล่ก่อเหตุตามพื้นที่ต่างๆ นี่นี่นี่
แล้วก็พบว่ามีผู้ร้ายนี่ฮะ
คนนี้ตระเวนก่อเหตุตามจุดต่างๆนะครับ
ชุดสืบสวนเนี่ยก็เลยติดตามตัวจนพบนะครับ
แล้วก็จับผู้ต้องหาผู้ต้องหามาได้ที่สภ.ท่าเรือครับ
จากการสอบสวนทั้งคู่เนี่ยเป็นเหมือนกับมีลูกอ่อนด้วยนะ
แล้วก็คนนึงเนี่ยเลิกกับสามีต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง
ส่วนอีกคนนึงหาเงินใช้จ่ายในครอบครัวไม่เพียงพอ
สามีไม่ทำงานทำให้รายได้ไม่พอก็เลยชวนกันมาก่อเหตุ
พอก่อเหตุเสร็จได้โทรศัพท์ไปเอาไปขายครับ
ได้มาเท่าไหร่นะรู้ไหมเจ็ดร้อยบาท

แบ่งกันเหลือเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยห้าสิบ โอ้สาม ร้อยห้า สิบ
โอ้โห แล้วก่อเหตุกันมาเยอะไหม

ครั้งแรกเนี่ยชิงโทรศัพท์นักเรียนบริเวณป้ายรถเมย์
ครั้งที่สองเนี่ยก่อเหตุที่ร้านทุเรียน

ที่ต้นคลิปอะนะนี่ฮะ
ส่วนครั้งที่สามไปขโมยโทรศัพท์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
โอ้โหพระก็ไม่เว้นเหรอ พระก็ไม่เว้นครับ
ครั้งล่าสุดครั้งที่สี่ไปขโมยโทรศัพท์
คนเฝ้าศาลเจ้าที่ตึกโปงไม้
โอ้โห เรียกได้ว่าเจอใครก็เตรียมขโมยเขาหมดเลย นี่

เจ้าของร้านทุเรียนหนึ่งในผู้เสียหายครับ
ได้เข้าไปตบกับแม่ผู้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็เล่าว่าผู้ต้องหาทำทีมาขอยืมโทรศัพท์

เธอก็ใจดีขอยืมมาให้ยืม
แต่ปรากฏว่าถูกฉกโทรศัพท์หนีไปหน้าด้านเลยครับ
พอถูกจับได้เนี่ยก็พบว่าข้อมูลในโทรศัพท์เนี่ย
คือเขามีสลิปเงินของลูกค้าด้วย

แล้วผู้ต้องหาผู้ต้องหาเนี่ย ก็ลบ ทิ้งหมด เลยใช่ทั้งๆที่เรา เหมือนแบบ ไม่ เหลือแบอ้าว
เนี่ยฮะโอ้โหเขาก็เลยขึ้นแบบนี้ครับ
แล้วก็ยังมีมีหน้ามาบอก แม่ค้าทุเรียนอีกนะ
ว่าก็โง่เองให้ยืมทำไม
คือตัวแม่ของผู้ต้องหา ไปพูดลักษณะแบบนั้น ใช่
ตัวผู้เสียหายเองก็ทนไม่ไหว

ประมาณว่าก็อุตส่าห์ช่วย
เราก็อุตส่าห์เห็นใจสุดท้ายมาขโมยมือถือฉันไป
แล้วทำไมเนี่ยคนเป็นแม่

ก็ต้องให้คุณตำรวจช่วยจัดการในเรื่องของคดี ครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งหนุ่มคนนี้ทะเลาะกับภรรยา
ทะเลาะแล้วก็หันหน้าเข้าหาแอลกอฮอล์
ไปดื่มมาซะจนเมาเมาแล้วกลับบ้านไม่ได้
ก็เลยนอนมันริมถนนพอส่างเมาปุ๊บขึ้นมาจะกลับบ้าน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปอีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้วน้ำมันหมด
สุดท้ายไม่ถึงบ้านแล้วก็ไม่กล้ากลับบ้านด้วยเพราะอะไร
ไปฟังค่ะ
เรื่องนี้นะคะมันก็จะโกลหนนิดนึง
แต่ว่าคุณตำรวจสายตรวจสวนนกสพเมืองชัยนาธเนี่ย
ไปเจอผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ริมป่าละเมาะ
บนถนนเชิงเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
เพราะอะไรเพราะว่ามีการรับแจ้งมาจากพลเมืองดีว่าเจอผู้ชายคนนี้นอนหมดสติอยู่
อืมก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงเนอะตำรวจมาถึงก็เลยไปปลุกค่ะ
ปลุกแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็พูดคุยกันผู้ชายคนนี้อายุสักสี่สิบปีนะคะ
ถามถ่ายไปมาได้ความว่าก่อนที่จะมานอนตรงนี้เนี่ยชายคนนี้ทะเลาะกับภรรยามาก่อน
ก็เลยออกไปขี่รถไปกินเหล้ากับเพื่อนข้ามวันข้ามคืนกินกันจนเงินหมดอะ
โอ้โห อะหลังจากนั้นก็เอาหมดแล้วไงกลับบ้านแล้วกันเนาะ เออเออเออ
ขับรถกลับบ้านไปเหลืออีกแค่สองกิโลเมตรจะถึงบ้าน แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันรถหมดค่ะเครื่องก็ดับ อ่าเรียบร้อยแล้วสตาร์ทอีกที
ไม่ติด อ่าไม่ติดแล้วนะคะก็เลยจะต้องจอดตรงนี้เลย
จอดอยู่ที่ป่าละเมาะนะคะส่วนตัวเขาเองเนี่ย
ล้มด้วยเนอะ คือ คือมันหมดแบบหมดจริงอะค่ะ เขาเขา
ก็เลย ได้รับความ บาดเจ็บ ถูกก็เลยทั้งเมาแล้วก็ทั้งเจ็บตัวจากการที่รถล้มนะคะ เขาเลยเห็นว่ามัน น้ำมันหมดอย่างเดียวไม่พอ เมาด้วย ครับ
ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆเลยตัดสินใจนอนมันข้างทางตรงนี้เลยจึงเป็นเหตุการณ์ที่มีพลเมืองดีมาเห็นนั่นแหละค่ะ ทีนี้พอตำรวจมาถึงครับ
คุยกันเรียบร้อยก็เลยไปซื้อน้ำมันรถมาเติมให้ผู้ชายคนนี้
เพื่อที่จะได้ขี่รถกลับบ้านไปนะคะ

ยังไง ทำไมไม่กลับแล้วพอหนุ่ม อิดออดไม่ยอมกลับบ้าน
ไม่กล้ากลับหรอกเพราะว่าอะไร

ถ้ารู้ว่าเมาก็คงจะโดนหนัก
หายไปทั้งคืนไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง

ถ้าคุณเมาแล้วคุณไม่กลับบ้าน

งั้นไม่ต้องกลับหรอกอยู่ตรงนี้แหละ
งั้นก็จะโดนอีกเยอะเลยนะ เออ

ความผิดจะลดลงกึ่งหนึ่ง
หรือไม่โทษหนักก็จะได้เบาลง

รถกู้ภัยรถฉุกเฉินรถ
พยาบาลที่เขาเปิดไฟวอขอทาง
แล้วมันมีรถคันหน้าที่ไม่ยอมให้ทาง

ประกาศแล้วก็ไม่ยอมหลบนี้ เออไม่หลบนี่

มันเป็นเหตุการณ์ที่เราเอามาให้ดูกัน
เพื่อเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน

ให้ทางกับรถฉุกเฉินมันคือความสำคัญจริงๆค่ะ

อาจจะแบบดูแล้วไม่ได้ร้ายแรงมากแต่ก็อยู่ในอาการที่ค่อนข้างหนัก

เป็นต้องรีบส่งผู้ป่วยให้ถึงโรงพยาบาลโดยเร็ว

รถเก่งคันนี้ลักษณะเหมือนไม่ยอมให้ทาง
แต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็สองจิตสองใจ
ว่าจะพยายามผ่านไปได้ได้
ขับผ่านไอ้รถที่อยู่ช้าด้านซ้ายไปได้สักพัก
เดี๋ยวจะพยายามหลบให้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่เท่าที่ดูคลิปยาวไปสุดท้ายเขาก็ยอมหลบให้นะ
แต่มันแค่ใช้ระยะเวลากับระยะทางค่อนข้างจะนานอยู่พอสมควร
เหตุการณ์นี้อยู่แถวบนถนนสายนครศรีสุราธานีช่วงอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เกิดในช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงของเมื่อวันก่อน
เรื่องแบบนี้ก็มาให้ดูกันเพื่อจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
อย่างที่ผมบอกถ้าเจอกับรถกู้ภัยมาด้านหลังเป็นไปได้นะ

หลีกทางให้เขาเลยนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะถึงเวลาที่เราจะไปหาอะไรอร่อยทานแล้ว
พาไปย่านตลาดน้อยไปกินขนมปังของร้านคุณป้าร้านนี้
ร้านเล็กแต่อร่อยสุดๆไปเลยติดตามในช่วงสะบัด รอบ กรุงสะบัด รอบกรุง
ย่านตลาดน้อยนะคะแต่ของกินไม่น้อยนะจ๊ะ
ร้านอร่อยเยอะมากอย่างร้านของคุณป้าคนนี้เป็นต้นค่ะ
เป็นร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะอยู่ย่านตลาดน้อยเจริญกรุง
โอ้โหนี่สาวคนนี้ค่ะเธอใช้ติ๊กต๊อกชื่อว่าเนยนาตาชา
ชื่อน่ารักดี นะน่ารักทั้งชื่อน่ารักทั้งคน
แล้วก็น่ากินด้วยสิ่งที่เธอกินอวดเรานั้นคือขนมปังปิ้งแผ่นละสิบบาทค่ะ สิบบาท
ร้านนี้นะชื่อว่าร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านคุณป้า
จำพิกัดเลยตลาดน้อยเจริญกรุงยี่สิบสองนะ
คุณป้าทำหลายอย่างหลายไส้นะคะอย่างเช่นพริกเผาก็มี
หรือว่าหมูหยองก็ชอบหรือว่าใครชอบแบบหวานก็คือเนยนมนมข้นนมน้ำตาลอย่างนี้ได้เลย
ใส่ นมเยอะ นมเยอะๆอ่าถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ
หรือว่าใครชอบช็อกโกแลตก็ได้จะใส่ผงไมโลเข้าไปก็ได้คือเลือกตามอัธยาศัยนะคะ
ย้ำพิกัดกันเนาะย่านเจริญกรุง ยี่สิบสอง หรือว่าแถวนั้นเขาเรียกตลาดน้อยแหละ
ขอบคุณคุณเนยนาตาชาด้วยนะจ๊ะ

น่ากินจริง ๆ เลยนะฮะ จากเรื่องน่ากินแล้วไปดูเรื่องนี้
อย อยากรู้ไหมว่าการล้างจานมืออาชีพเนี่ยเขาทำกันยังไง
อยากรู้ครับเพราะเป็นคนล้างจานประจำเลยครับ
อะได้เลยถ้าอยากรู้ติดตามในช่วง

สกิดยิ้ม อ่าฮะ
นี่ใช่คนหรือเครื่องจักรเนี่ย รวดเร็ว
ไวมากเลยนะครับเนี่ยล้างแบบนี้อารมณ์เหมือนแบบ
ผมเล่นเกมอยู่แล้วเมียใช้ล้างจาน

แบบอุ้ยใช้อีกแล้วแล้วก็ต้องเลย
จริงเนี่ยเขาล้างกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนแบบขั้นตอนสุดท้ายอะเนาะ
มันก็ต้องรีบใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ ลักษณะก็คือล้างเบื้องต้นก่อน
แล้วเสร็จแล้วคุณเห็นไหมคุณเขาดันเข้าไปในนั้นเครื่องล้างแบบอัตโนมัติ ใช่
อันนั้นคือเหมือนประมาณว่าปาดเอาพวกเศษอาหารออกก่อน แล้วก็ส่งต่อเข้าสู่เครื่องล้างอัตโนมัติ ค่ะ

ไปดูแม่ลูกคู่นี้เมื่อคุณลูกบอกว่าอยากจะนอนคนเดียวงานนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ
คิดถึงแม่เหรอแม่อยากนอนกอดกันแล้วเหรอ แม่ไม่ใช่ งั้นทำไมเราถึงนอนด้วยกันไม่ได้อะ

ถึงหนู แม่อย่า ห้ามมานะ แม่ ทำไมอะ เอาไม ร้องทำไม เพราะอะไร อีกหนึ่งแม่ ไม่ได้กอดแม่ เอาก็เมื่อกี้ไม่ให้แม่นอนด้วยอะ หนูจะนอนกับแม่ โอ้ย ไอ้โด

ตอนนี้คืออะอยากจะนอนคนเดียวบอกที่โรงเรียนหนูอะ

นอนได้เหรอแม่บอกอยากนอนด้วยนะอยากนอนกอด
ได้ไหมแต่ว่าสุดท้ายน้องก็ต้องมานอนกับแม่แบบนี้
เพราะว่าคิดถึงแม่เกินมาน้ำตามันก็ไหล
ซึ้งไง ซึ้งไง โอ้เนี่ยดูสิแต่ผมชอบนะตอนที่เขาแบบมาขอนอนกับแม่ อ่ากิน ซึ้ง นะฮะ
ถึงแม่ ใช่ เด็กๆ ติดแม่ไหมครับคุณชนะ โอ้ร้องไห้ เลยติดครับติดทั้งคุณพ่อติดทั้งคุณแม่ติดติดติดมากเลยครับตอน เด็กๆติดพ่อ ใช่

คุณผู้ชมจะพาไปดูฟักทองยักษ์
ที่คุณผู้ชมเห็นมามันจะยักษ์สักเท่าไหร่
มาดูของดิฉันบอกเลยว่ายักษ์จริง
ยากแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ฟักทองที่ว่าใหญ่เนี่ย
จะสู้ฟักทองที่สหรัฐอเมริกาลูกนี้ได้ไหม

แบบสองมืออุ้มอย่างนี้ อันนี้ธรรมดา
ขนาดใหญ่ประมาณนี้ก็มีในบ้านเรา
แต่ว่าที่สหรัฐเนี่ยมันใหญ่แบบพันตันเลย

เขาใช้ความรู้ด้านพืชด้านการเกษตรเนี่ย
มาเพาะปลูกฟักทองเอง
เขาบอกว่าเขาเดินทางจากเมืองอาโนก้า

เพื่อที่จะนำฟักทองมาร่วมประกวด

แล้วก็พาฟักทองลูกนี้มาเข้าประกวด
ก็รับรางวัลชนะเลิศไปเลย
เป็นเจ้าของสถิติฟักทองที่มีน้ำหนักมากที่สุด

โอ้โหลุงนี้ปลูกฟักทองแต่เด็กก็ดี

คุณปลูกอะไรก็ตายหมดไม่ใช่เหรอ

จากเรื่องฟักทองไปดูสาวคนนี้
เขาเช็ดตัวเช็ดอย่างไรไม่รู้
จนแฟนเนี่ยมึนไปเลยครับ

นี่เราทวนยังไง นี่ทวนยังไง
ปีด้วยนะแล้วไม่เช็ดธรรมดา
เช็ดตั้งแต่เท้าขึ้นมาหน้า ก็เขาบอกให้
เช็ดทวนเช็ดทวน ทวนรูขุมขน มันจะได้ระบายอากาศ
แต่อันนี้คือทวนตั้งแต่เท้าขึ้นมาเลย

ไม่ใช่ทวนจากข้างล่างขึ้นข้างบน
เขาหมายถึงว่าทวนตรงรูขุมขนถูกแล้ว

โอ้ อุ๊ย ไป ไปไกลจังอุ้ยเถียง เมียเลยสลบอยู่ เถียงนา

คุณพยาบาลถึงขั้นต้องถ่ายคลิป
เพราะว่าเจอกับตัวเจอมาแบบเต็มสองตา

คุณว่าคนหรือผี
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ช่วยดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
พยาบาลท่านนี้ทำใจดีสู้เสือ

ไม่ไหวแล้วเจอแบบนี้ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เลย
เธอถ่ายเอาไว้เพราะเธอไม่รู้จริงว่านี่
คนหรือผีครับ
ไม่หลับไม่นอน เอาอีกแล้วนะเรา นอนได้แล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ยไอโด ทำไมไม่นอน แล้วมันนั่งอย่างเงี้ย เออ
โอ้ยเอาจริงผมดูไม่แทบจะไม่ออกเลยนะ
เป็นเป็นระดับไหนเนี่ยเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนแก่
เห็นเขาบอกเป็นคนแก่เหรอขออภัย
แต่พยาบาลก็มาถึงก็บอกยายจ๊ะยายจ๋า

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ